คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันบ้างทำเอากลุ่มนักท่องเที่ยวเขาแตกตื่นกันเลยทีเดียว
เพราะอะไรเพราะว่าไปเจอกับบางสิ่งบางอย่างมันซุกซ่อนมาในกระเป๋าเดินทาง
งูเข้ามานอนในกระเป๋าเฉยเลย
พี่เอาไม้ไม้เขี่ยดีกว่า

โอ้โห พบได้ตามธรรมชาติ
พี่นะที่เขามีความชำนาญเขาก็จับงูตัวนี้ไปปล่อยเอาไว้ในพุ่มไม้เพื่อความปลอดภัยนะ
จะได้ไม่ไปรบกวน นักท่องเที่ยวคนอื่นนะครับ
อย่างนี้แนะนำกันแล้วกันเผื่อใครชอบไปเที่ยวแบบธรรมชาติ

พวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันมีโอกาสนะ
กลางตรงกลางเต็นต์หรือไปนอนบนเปรย์อะไรอย่างนี้
ดูดีนะไปอยู่ในกระเป๋าตอนไหนไม่รู้